มาดูคลิปหนึ่งที่ชาวบ้านร้องเรียนมา
บอกว่ามีพระอยากสวย
แล้วก็มีเนรก็ไม่ยอมแพ้ก็อยากจะเลิศเหมือนกัน
ก็เลยส่งคลิปนี้มาร้องเรียนต่อผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ

แหมเอาเสื้อของผู้หญิงมาใส่ทับสบงจีวร
เอาวิกมาใส่ที่หัวนะครับอยากจะสวยอยากจะงาม
แบบนี้มันผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่า

ดูเล่นกันสนุกสนานบางคนก็คอมเมนต์

หลวงเจ้บ้างแหละเรียกว่าเนรหญิงบ้างแหละนะฮะเนี่ย

กับพฤติกรรมของพระและสามเณรกลุ่มหนึ่ง

ในคลิปก็จะเห็นพระและสามเณรนำเสื้อยืดมาใส่

แล้วก็ใส่สวมทับสบงสีเหลืองอยู่นะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ภายในห้องพัก
แล้วก็ด้านหลังก็มีทั้งสบงแล้วก็จีวอน
บางส่วนที่ถูกถอดแล้วก็กองอยู่นะครับ
อกจากนี้ยังมีภาพนิ่งของหนึ่งในพระและสามเณรกลุ่มนี้ด้วย
ว่าดื่มเครื่องดื่มแล้วก็แต่งกายเรียนแบบหญิง
คุณดูสิแหมหลวงเจ้สวยหรือว่าเนรหญิงจะสวยขนาดนี้เหรอฮะ
ซึ่งชาวบ้านได้ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเป็นพระและสามเณรในวัดดังแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลกลางอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในวัดนะครับเกิดอะไรขึ้นภายใต้ผ้าเหลืองแบบนี้
เพราะเห็นแล้วมันรู้สึกว่าไม่เหมาะสมจริงนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ศาสนามัวหมอง
ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งหนึ่ง
ตามที่ได้ข้อมูลการร้องเรียนมานี่แหละครับ
ซึ่งที่วัดแห่งนี้มีโรงเรียนพระปริยัติ
ที่เปิดสอนพระและก็เนรระดับชั้นมหนึ่งและมสามด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัด
ก็คือพระครูจารุวรรณากรนะครับ
โดยพระครูท่านก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
จากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
อาตมาเพิ่งทราบเรื่องในช่วงเช้านี้เองฮะ
หลังจากนั้นนะครับพระพิสุหนึ่งรูปอายุยี่สิบสามปี
และสามเณรสองรูปอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี
ซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิป
ก็ได้เข้ามาพบอาตมาแล้วก็มาเล่าให้ฟัง
เล่าให้อัตมาฟังยอมรับกับอัตมาเองนะครับ
ว่าคลิปที่ปรากฏเป็นข่าวของพวกเขาจริง
แล้วก็ได้รับสาภาพในสิ่งที่เกิดขึ้น
รับผิดกับเหตุการณ์นี้
จึงได้ขอลาศิกขาบทเพื่อพ้นจากชายผ้าเหลืองไปแล้ว
สรุปว่าในคลิปมีสามรูปนะ
เป็นพระวัยยี่สิบสามปีหนึ่งรูป
เป็นสามเณรอีกสองรูปวัย สิบห้าถึงสิบหก ปี
แม่อะไรจะสวยขนาดนี้ดูสิคุณ นะฮะ อืม
พระครูท่านเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้
พระพิสุวัยยี่สิบสามปีได้บวชเรียนที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ไปต่อมสี่ที่โรงเรียนปริยัติแห่งหนึ่ง
ก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามกิจของสงฆ์อย่างเคร่งครัดนะครับ
โดยช่วงเดือนเมษายนปีนี้หกสาม
ก็มีสามเณรอีกสองรูปที่ปรากฏในคลิป
มาขอพักในกุฏิเดียวกันกับพระวัยยี่สิบสามปี
ก็คงเหมือนแบบมีนิสัยคล้ายกันชอบพอกันอะไรอย่างนี้

โดยจะออกไปเรียนมสี่ที่โรงเรียนปริยัติแห่งหนึ่ง
อำเภอเสรภูมิซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ
พระกับสามเณรทั้งสามรูปจะช่วยงานวัด
ในการประดับผ้าตกแต่งตามงานสำคัญจนเป็นที่รู้จัก
แต่ในเรื่องส่วนตัวนั้นอาตมาก็ไม่ก้าวไก่
เพราะถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล

แต่หลังจากนี้อาตมาจะได้เรียกลูกศิษย
ที่อยู่ภายในโรงเรียนประยัติทั้งหมดมาอบรม
ประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในระเบียบวินัยของสงฆ์

ส่วนสามรูปที่ปรากฏในคลิป
ทั้งพระหนึ่งรูปสามเณรสองรูปลาศิกขาบทไปแล้วนะ
ก็ยอมถอดผ้าเหลืองออกไปแล้วนะครับ
หลังจากที่มีเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
นี่เห็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับเนรต่อกันหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับพระนิสิต
ที่มีการส่งข้อความทักแชท

เหมือนกับอนาจารย์ครูสาว
แล้วก็ส่งคลิปนี้ไปนะฮะเหมือนใส่กางเกง ในสีชมพูนะฮะยึกยึกใหญ่ยึกยึกยืออยู่นะฮะ ใช่ ค่ะเออซึ่งทางอาจารย์เนี่ยเขาก็แจ้งความกับตำรวจนะคะทีนี้มีความคืบหน้าคุณผู้ชมที่วันนี้เรานำเสนอข่าวเนี่ยพระนิสิต
รูปนี้ตอนนี้ศึกเรียบร้อยแล้วแล้วมีการขอขมา
อาจารย์สาวทีนี้หลังจากนี้ค่ะ
ก็ต้องสู้คดีที่ก่อเอาไว้ต่อไปเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานจริงพระรูปนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อนะ
บอกว่าทางผมก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกัน
อัตมาเนี่ยนะฮะอัตมาก็อยากจะชี้แจง
คืออัตมาไม่ได้มีเจตนาไปคุกคามทางเพศกับอาจารย์นะครับ
แต่สิ่งที่อัตมาส่งข้อความไป
มันก็เป็นข้อความธรรมดาที่ไม่ใช่มีเรื่องรามกอนาจารย์เลย

เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนสองคน

คือเรื่องนี้พฤติกรรมของพระรูปหนึ่งที่เป็นพระนิสิต
มหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง

ส่งข้อความส่งคลิปเป็นลักษณะอนาจารย์
ทางไลน์ทางอินบ็อกซ์ในเฟซบุ๊กเหมือนกับจีบอาจารย์สาว
แล้วมีการเอาไปลงในคลิปยูทูปของตัวเอง
ทีนี้ฝั่งอาจารย์สาวเขาก็รู้สึกว่าถูกคุกคามไงคะ
ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีสองคดี
ตำรวจเองก็ตั้งข้อหานักทั้งหมินประมาทด้วยการโฆษณา
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่มีลักษณะลามก
เผยแพร่ส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์
โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลข้อมูลคอมพิวเตอร์อันมีลักษณะลามก
ทีนี้พระนิสิตเขาก็ออกมาชี้แจง
บอกว่าบางอย่างมันอาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาจริงนะ
แต่มันก็เป็นเรื่องระหว่างคนสองคนเท่านั้น
แล้วทางด้านพระนิสิตก็อ้างว่า
มีการนำเสนอธรรมะผ่านช่องยูทูป
แต่ทีนี้บางทีมันมีคลิปเกี่ยวกับพวกอาวงอาวุธอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งทางพระนิสิตก็บอกว่าไอ้พวกคลิปบางอย่างเนี่ยก็เอาคลิปจากแหล่งอื่นมาแชร์
เพราะว่าต้องการให้คนเข้ามาในแชนัลของตัวเอง
ทีนี้เมื่อวานค่ะตอนเย็นประมาณห้าโมงครึ่ง
ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระจินดารัตนาภรณ์
ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะได้เรียกพระนิสิตรูปนี้มา
มีการสอบสวนมีการตักเตือนแล้วก็ขอให้พระนิสิตรูปนี้ศึก
ซึ่งพระนิสิตก็ยอมศึกแต่โดยดีนะคะ
หลังจากที่ศึกแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะ
บอกแบบนี้ บอกว่ารู้สึกสำนึกผิดแล้วในสิ่งที่กระทำลงไป
แล้วก็กราบขอโทษที่ทำให้พระพุทธศาสนาเสียหาย
ทีนี้หลังจากนี้มันก็ต้องไปสู้กันตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปค่ะ
นักข่าวก็ถามนะอนาคตจะบวชอีกหรือเปล่า
ซึ่งทางด้านผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่ายังตอบไม่ได้ตอนนี้
ขอไปสู้คดีก่อนหลังจากนั้นก็ไปกราบขอขมา
กับอาจารย์สาวผู้เสียหายซึ่งอาจารย์เนี่ยก็อโหสิกรรมให้
อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงที่ขอขมาอาจารย์สาวหน่อยค่ะ
ให้อาจารย์ได้ขอ ขอโทษขออภัย คือให้อภัยให้ผมด้วย
อาจารย์ก็อยากจะให้อาจารย์ได้โปรดเมตตา ให้อภัย กับลูกศิษย์คนนี้ด้วย
สุดท้ายก็ยอมศึกแล้วแล้วก็ไปขอโทษขอโพยอาจารย์นะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นตอนที่ยังไม่ได้ศึกนะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเกินเลย

แชทไลน์เองไม่ถือว่าเป็นการล่วงเกินอะไรเลย
แล้วก็เป็นเหมือนคนธรรมดาไม่ใช่พระอิฐพระปูนก็
มีหัวใจที่จะชอบใครอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าโอ้โหคนที่ได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของคนคนนี้
ก่อนที่จะศึกก็บอกจริงมันก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ท่านเป็นพระนะแต่สุดท้ายยอมศึกแล้วนะครับ
ถูกต้องแล้วก็ตอนขอขมาเนี่ยอาจารย์สาวเขาก็ย้ำย้ำกับจากพระอำพลเดิม
ตอนนี้ก็เป็นนายอำพลแล้วก็บอกว่าจะทำอะไรต่อไป